ตำรวจเนี่ยมีการล่อซื้อปืนแต่ว่ามันเป็นปืนเถื่อน
ทีนี้ฝั่งคนร้ายเขาไหวตัวทันคุณพยายามหนี
พอฝั่งคนร้ายหนีตำรวจก็ไล่ล่าสิคะ
ยิงด้วยยิงยางสกัด
แล้วพอยิงยางนะตัวฝั่งคนร้ายมันจอดรถทิ้ง

อันนี้เป็นภาพขณะที่พลเมืองดีหรือว่าประชาชน
เขาถ่ายกันไว้ได้นะคุณนะ คือเขา ขับรถอยู่ตามเส้นทางนี้นะฮะ ใช่ ค่ะ
พลเมืองดีในรถก็ถามกันว่านี่เขาไล่ล่ายาบ้าหรือเปล่า

สรุปไม่ใช่นะเป็นการซื้อขายปืนเถื่อนนะฮะ
ใช่แล้วก็เนี่ยเป็นภาพอันนี้จากกล้องหลังรถนะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์ตอนที่ตำรวจไล่ล่าสกัดจับ
คนร้ายเนี่ยคือนายวีรชัยลิชนะเทียนนะคะหรือว่าในมังห้วยโป่ง
คือตำรวจพยายามที่จะล่อซื้อปืนเถื่อนจากในมั้ง
แต่ว่าในมั้งเนี่ยไหวตัวทันก็ขับโตโยต้าสีดำเนี่ยทะเบียนระยองหลบหนี
ตำรวจก็ขับตามสิคะไล่ล่ากันอยู่บนถนนสุขุมวิท
แล้วคุณดูสิจุดตรงนี้เอาจริงก็มีรถราคันอื่น
เขาสัญจรไปมาอยู่นะแล้วทางรถเนี่ยเขาก็หนีค่ะ
หนีไปทางถนนเขตเทศบาลตำบลเนินพระที่อำเภอเมืองระยอง
ตำรวจยิงยางเลยนะคนร้ายจะได้หยุดจะได้ไปต่อไม่ได้
แต่คนร้ายทิ้งรถเอาไว้ที่ซอยหลังโรงแรมแล้วก็หนีค่ะ
ตอนที่ตำรวจไปค้นดูที่รถไปตรวจที่รถ
ปรากฏว่ารถโดนยิงยางซ้ายแตกทั้งล้อหน้าล้อหลังเลย
แต่ว่าตัวของนายมั้งเนี่ยนะหนีไปทิ้งไว้ผู้หญิงคนนึง
เด็กผู้ชายคนนึงตำรวจก็เลยต้องเอาตัวผู้หญิง
แล้วก็เด็กผู้ชายไปสอบหน่อยว่าเกี่ยวข้องกับคนร้ายยังไงนะคะ
แล้วนอกจากนี้เนี่ยเขาก็มีการกระจายกำลังค้นหาในมั้งกันแต่ก็ไม่เจอนะ

คือกระสุนปืนนะคะตำรวจก็ยึดเอาไว้เอาไว้ตรวจสอบ
ดูสภาพล้อสิมันไปต่อไม่ได้แล้วโดนตำรวจยิงยางขนาดนี้
ทีนี้นักข่าวค่ะถามเจ้าของร้านขนมหวานที่เขาเห็นเหตุการณ์คุณพรชนก
เล่าให้ฟังว่าตอนนั้นน่ะทุ่มกว่าเองนะรถราข้างหน้าก็ยังมีเยอะอยู่ใช่ไหม
เสียงยางดังเอี๊ยดเลยดังแบบเอี๊ยดอัดเอี๊ยดอัดเหมือนกับในหนังอะ
ทีนี้พอหันไปดูเห็นรถคันข้างหลังอะค่ะ
เอาปืนออกมานอกตัวรถ ยิงใส่รถคันข้างหน้า อ่าฮะ
แล้วก็เพิ่งรู้ไงว่าอ๋อรถคันข้างหลังที่มีปืนนั่นน่ะตำรวจเขายิงสกัดรถคนร้าย
ทีนี้ลูกค้าตอนนั้นอยู่ในร้านขนมหวานนะก็หลบกันจ้าละวันเลยกลัวไง
ว่าลูกปืนจะมาโดนลูกค้าถูกลุกหลง
หลังจากนั้นรถทั้งสองคันขับเลยไปเลี้ยวเข้าซอยลัดไปทางถนนสายล่าง
แล้ววนกลับมาอีกนะคุณผู้ชมผ่านมาสองรอบที่สองเนี่ยไม่มีเสียงปืนดังเหมือนครั้งแรกนะ
ทีนี้ทางฝั่งเจ้าของร้านขายขนมหวานเธอก็เดินสำรวจดูเลยว่า
ป้ายร้านฉันหรือข้าวของอะไรเนี่ยมีอะไรเสียหายไหม
ปรากฏว่าป้ายร้านสเต็กเนี่ยมีรอยกระสุนเจาะเป็นรูทะลุไปที่กำแพงด้านหลังเลยครับ
เดี๋ยวลองฟังหน่อยไหมเจ้าของร้านขนมหวานที่เขาเห็นเหตุการณ์นี้ค่ะ

เอาตัวรอดหลบกันแบบใช่ไหม ใช่ค่ะมีป้าคนนึงตกเก้าอี้เลย ใช่น่าจะสองนัดนะคะยิงยิงมาตรงนี้ ตกเก้าอี้เลยเหรอ เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเจ้าของร้านเขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง

แล้วตอนที่รถคันที่เขามีคลิปเนี่ย
บันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ตอนนั้นก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมลองฟังอีกนิดนึงดีไหมคะ
ตอนนี้เดี๋ยวฟังคนในรถเขาคุยกันหน่อยนะ
แจ้งความได้ ชนยัง โอ้โห ไล่ยิงกันหรือเปล่าอะหรือยังไง โอ้แล้วไปชนคันอื่นไหมเนี่ยเออ หนีหนีกันนะ หนีกันหนีกันหนีกัน อยู่นี่บ้านอยู่นี่ บ้านอยู่นี่ โอ้ย้อนเลยดูดู ไอ้คันนั้นไปไหนอะ ระวังห่าง ป๊าป๊า เลยบ้านแล้ว ลอตเตอรี่อะ เลยแล้ว ครับ เออเออ นั่งบน ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว เห็นไหมในรถคันนี้มีเด็กอยู่ด้วย
ยังบอกป๊าป๊าเลยบ้านแล้วเนี่ย
แล้วคนในรถเขาก็คุยกันเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ตำรวจอยู่ระหว่างแกะรอยหาเบาะแสอยู่

ตามเส้นทางที่คิดว่าเขาจะหลบหนีไปทางไหนได้บ้าง

ที่คนร้ายเนี่ยอาจจะไปขออาศัยหลบกบดานอยู่ด้วยนะคะ
รวมถึงจากข้อมูลของผู้หญิง

เดี๋ยวให้ตำรวจเร่งดำเนินการต่อไปนะคะ ครับ